ใกล้คลอดแล้วนะคะสำหรับนางเอกชื่อดังน้องมิวนิษฐาค่ะ
ไปดูกันสิว่าเขามีลีลาอะไรม่วนกันหรือเปล่าค่ะ
จัดไปเลยค่ะกับช่วง เจาะ แจ๊ ริม จอ เจาะ แจ๊ ริมจอเจาะแจ๊ริมจอ
ใกล้แล้วสิใกล้แล้วสิ
โอ้โหคุณค่ะก็ตามติดชีวิตเขามานาน
ก็เลยลุ้นยิ่งกว่าฟ้าข้างบ้านอีกนะจะบอกให้
ก็เนี่ยโค้งสุดท้ายก่อนจะคลอดของแม่มิวนิถาไง
คุณแม่มิวก็ยังสวยสดใสลงรูปให้ได้ตามกดไลค์กันรัว
อย่างชุดดอกไม้สีหวานแบบนี้
ก็หวานหวานให้สมดีกรีที่ได้ลูกสาวอันเนาะ
แต่เอ๊ะพอส่องดูเจ้าหนูในรถเข็น
อุ๊ยนี่มันพยานรักคนสำคัญที่ไฮโซเซนจัดให้
ตั้งแต่เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเลยนะเนี่ย
เบบีตัวจริงกำลังมา
ตอนนี้คุณแม่เลยบอกว่าซ้อมเลี้ยงเบบีน้องหมาไปก่อนนะ
น่ารักตะมุตะมิเชียว
ส่วนเดือนหน้าแววว่าแม่คลอดธรรมชาติซะด้วย
เดี๋ยวจะรอเป็นเอฟซีลูกสาวคนสวยนะคะ

คนสวยเนาะเขาท้องความสวยก็ไม่พร่องเลย

อันนี้ท้องผูกเฉยแซวเล่น